คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องเป็นอุทาหรณ์สอนใจหญิงนะฮะ
โดยเฉพาะสาวที่เป็นสายฝ่อ
การอยากมีแฟนเป็นชาวต่างชาติมันไม่ผิด
แต่ดูให้ดีระวังเป็นมิจฉาชีพ

คือผู้หญิงคนนี้เขามีผู้ชายต่างชาติทักมา
ชอบพอกันจีบกันรักเอออย่างนั้นอย่างนี้สุดท้าย

แต่เธอต้องฉันเอาของส่งของมีค่าไป

เดี๋ยวฉันจะส่งของไปให้มูลค่าเท่านั้นเท่านี้
ก็เลยขอดูรูปซิว่าหล่อขนาดไหน

ส่งมาปุ๊บโป๊ะเลย

ที่จะส่งของมาให้ผู้หญิงคนนั้นที่ฉันชอบอยู่
แม่ไม่ ไม่รู้ จะพูดคำไหนดีภาพไม่ตรงปกยังไง

ข้อความนี้เขาบอกว่ามันเป็นการสนทนากัน

ผ่านทางแอปพลิเคชันในการพูดคุยจีบกันเนี่ย

เป็นแฟนเขาติดต่อกันประมาณสองเดือน

ติดคุกอยู่นะ อยู่ในคุกด้วยนะ
จัสตินติดคุกก่อน แล้วต้องการส่งของมีค่ามากมายมาให้ผ่านทางพัสดุระหว่างประเทศ
แต่มีข้อแม้ผู้หญิงต้องเสียเงินค่ารับพัสดุเองในการโอนเงินไปให้กับเขาในบัญชีบัญชีนึง
ผู้หญิงคนนี้ก็แหม่มันยังไงยังไงอยู่ขอดูภาพหน่อยสิ
ส่งรูปมาเธอก็เอ๊ะหน้ามันคุ้นฮะมันเหมือนเคยเห็น
มันนักร้องระดับระดับโลกเลย
โอ้โหคุณผู้ชมสุดท้ายก็แน่แหละถูกหลอกแน่นอนครับ
หลอกผู้หญิงไทยมาแล้วหลอกให้รักหลอกให้หลง
จะส่งของมีค่ามาให้สุดท้ายก็ให้โอนเงินไปให้
เป็นค่าภาษีบ้างค่ารับของบ้างอะไรแบบนี้นะฮะ
ระวังยังมีคนไทยอีกเยอะที่ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพแบบนี้
นะครับ ค่ะสายฝ่อนี่อาจจะต้องระวังหน่อยนะคะคุณสุภาษา
ไม่ไม่ได้เจอแบบนี้ค่ะ นะครับ